อังคารยี่สิบสี่กรกฎาคมที่วัดพระธาตุดอยวาว
จะมีพิธีปลงผมกันก่อน

เห็นว่าพรุ่งนี้ทางจังหวัดเชียงรายจะแถลงอีกครั้งหนึ่ง

ทีนี้ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ทีมข่าวเราก็ไปสำรวจมาให้นะคะ
คนไปแก้บนยังมีค่ะ

อยากจะให้ช่วยทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้

คือรู้อยู่แล้วว่าเขาปิดไม่ให้เข้า

นางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ

เจ้าหน้าที่ของอุทยานก็มี
แผงเหล็กมากั้นปิดทางเข้าออก

ก็ตั้งแต่บริเวณสามแยกก่อนเข้าวรรณอุทยาน

เพราะว่าเขาห้ามตอนนี้ยังไม่ให้ใครเข้าไป

ก็แวะเวียนกันไปไปชมพื้นที่ด้านนอก

ไปถ่ายรูปกับพี่เจ้าหน้าที่นะคะ
แต่ก็ยังเข้าไปเที่ยวไม่ได้นะคะ

ยังมีค่ะเนี่ยค่ะหมูป่าตัวน้อย ไก่ยังมีคือคนก็เอา นี่ตั้งแต่วันแรก
ไปปล่อยแก้บนไก่เกยอะไรอย่างนี้นะคะ
เห็นน้องมิ้นทรัชพรเข้าไปทำข่าวในพื้นที่เขาบอกว่ามันมี
ชื่อนี่เจ้าหมูป่าตัวน้อยเนี่ยชื่อเบคอน เบคอนเบคอนมันดูน่า เบคอน
ไปหน่อยไหม ชื่อเป็นมงคลมาก ชื่อเบคอนค่ะเนี่ยยังอยู่ดีค่ะสบายดีนะคะ
ก็เลยกลายเป็นขวัญใจเจ้าหน้าที่ไปแล้วนะคะ

แล้วก็เดินเล่นคุ้นเคยกับคนมากนะคะ

ชัยคชชาผู้มนุยการสำนักบริหารสำนักอนุรักษ์ที่สิบห้ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่า
ตอนนี้ค่ะทางอุทยานกำลังเร่งฟื้นฟูสภาพของถ้ำหลวง
เพื่อส่งเสริมให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงรายนะคะ
เพราะว่าจากเหตุการณ์ที่ช่วยเหลือทีมหมูป่าทั้งสิบสามคน
สื่อมวลชนทั่วโลกมาทำข่าวถ้ำหลวงตอนนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแล้วค่ะ
ว่านักท่องเที่ยวจะมากันเยอะขึ้น
ก็เลยวางแผนกันนะคะว่าเดี๋ยวจะเตรียมยกฐานะของวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ให้เป็นอุทยานแห่งชาติ
มีเงื่อนไขเรื่องของอุทยานแห่งชาติเนี่ย
คุณผู้ชมเรื่องของพื้นที่

มีพื้นที่อยู่ห้าพันกว่าไร่
แต่ถ้าจะยกฐานะขึ้นเป็นอุทยานแห่งชาติ
เนื้อที่ต้องสิบตารางกิโลเมตร
หรือ หกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่อย่างน้อยนะคะ
ตอนนี้ก็เลยต้องดูบริเวณพื้นที่โดยรอบ

หรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรใกล้เคียง

เป็นที่ดินทำกินของใครของชาวบ้านหรือเปล่า

ถ้าจะขยายพื้นที่เพื่อให้เป็นอุทยานแห่งชาติเนี่ย

แล้วก็ดูด้วยว่าโดยรอบมันมีพื้นที่อะไรยังไงบ้าง
นอกจากนี้ก็มีแผนจะสร้างอาคารบริหารจัดการถ้ำหลวงค่ะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของระดับผู้บริหารนะคะ
แล้วก็จะทำการสำรวจจัดทำแผนที่ถ้ำหลวง

ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายหลายหน่วยงาน

ต้องทำแผนที่ตรวจสอบภายในถ้ำให้ละเอียด

คืออย่างหนึ่งเนี่ยบ้านเราเนี่ยการสำรวจถ้ำเนี่ย
มันไม่ได้มีงบประมาณเป็นการเฉพาะนะฮะ

เพื่อจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบละเอียดทุกถ้ำ

เมื่อเกิดปัญหาเกิดวิกฤตครั้งนี้แล้ว

ตอนนี้หลายถ้ำที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ย
ก็ต้องมีการทำแผนที่ขึ้นมา